ที่พระประแดงกันหน่อยมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ

ต้องการจะพาลูกไปโรงพยาบาล

คุณผู้ชมขับรถไปชนรถชาวบ้านสิบคันรวดเลย
แล้วคนที่เขาขับตามเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ไปชมเลยครับ
เนี่ยฮะชนดะไปหมดเลยอะ
แล้วฝนก็ตกด้วยนะถนนมันก็ลื่นนะครับ

คือรถคันอื่นเขาติดไฟแดงอยู่ไง

เป็นคลิปที่พลเมืองดีเขาขี่รถจักรยานยนต์

เฉียวชนรถคันนั้นคันนี้โคมคามโคมคามไปหมด

สามแยกพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะเป็นคลิปนะฮะ
อันนี้คลิปอีกมุมหนึ่งกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะเนี่ย
แทรกไปเลยครับชนแท็กซี่เอ่ยรถเก่งเอ่ยโดนชนหมดเลยนะฮะ
แล้วก็ขับหลบหนีไปมุ่งหน้าทางแยกวัดสนนะไม่ชนอ่า
สนอะไรเลยคุณผู้ชมนะฮะต่อมาก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจบอก
ฟอร์จูเนอร์คันนี้เนี่ย นี่ตอนไปถึงที่สอนอโวยวายโวยวายอะไรก็ไม่รู้นะฮะเขาบอกว่าเขาต้องการพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่งเพราะลูกชายเขาเนี่ยสี่ขวบแขนหักข้างซ้ายนะประสบอุบัติเหตุพอไปถึงโรงพยาบาลก็พบ
คนขับรถเนี่ยก็โวยวายอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจก็คุมตัวมาที่โรงพักนะฮะก็ยังคงมีอาการคุ้มครั่งคล้ายๆคนเมาสุราคนนี้ชื่อว่านายนวพลอายุยี่สิบเก้าปีแต่ไม่รู้เขาเมาอะไรมา
เพราะว่ามาตรวจสอบที่หลังไม่พบปริมาณแอลกอฮอลเลย
แต่ลักษณะเหมือนคนคุ้มครั่งคล้ายคนเมา
พนักงานสอบสวนจับใจความได้ว่าเขาเป็นนุ่มแบงค์
ทำงานอยู่ธนาคารแห่งหนึ่งที่ต้องขับรถชนรถชาวบ้านแบบนั้น
เพราะว่าต้องการจะรีบพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แต่รถคันอื่นไม่ยอมหลบให้ผมผมเลยต้องรีบไป
แล้วขอให้ตำรวจปล่อยตัวผมก่อนผมจะไปดูแลลูก
เดี๋ยวผมจะกลับมาชดใช้ค่าเสียหายให้กับทุกคนที่ผมขับรถชนไป

เอาดิ มึงหยุดดิ
กินอะไรมาวะเนี่ย เนี่ยดูดิเนี่ย กินเหล้า แล้วทำไมเป็นอะไร ไม่ได้กิน ไม่กินครับผมอิสลามอัชฮะดู ผมจะขับรถไปซื้อรถ

ผมรีบผมจะพาลูกผมมาหาหมอ ผมเลยบีบแตรไม่หลบผมไง ผมขอความช่วยเหลือไม่มีใครให้ความช่วยเหลือผมเลยอะ มีแต่ว่า
โอเค เนี่ย ไม่ได้กินเหล้า ไม่กิน ไม่เมาผมรีบ ผมรีบจริงๆลูกผมแขน
ผมไม่ได้เมาเป่าได้มาดิ ไม่เอาเป่าก่อนเลยลูกผมจะเยี่ยมลูกผมนอนเฝ้าลูกผมรักลูก ฟังฟังก็งงนะตอนแรก

ของตำรวจคือเสพหรือเปล่า

ในส่วนของแอลกอฮอลเพราะว่าเขาก็เป่าให้วัด

มันก็ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์แต่ว่าอาการของเขา

ก็เลยต้องไปตรวจเรื่องของหาสารเสพติดเพิ่มเติม

ทั้งหมดสิบคันเนี่ยเบื้องต้นนะฮะ
ในพื้นที่ของสพพระประแดงรับแจ้งไว้สิบคันแต่มันมีพื้นที่อื่นที่
เกี่ยวข้องคือพื้นที่สนราชบุรณะด้วยมีคนไปแจ้งไว้อีกห้าคันเบ็ดเสร็จแล้วสิบห้าคันที่ถูกผู้ชายคนนี้ขับรถ
ชนไปนะฮะอาการเขาก็แปลกๆเหมือนกันเนาะนะฮะ รอผลตรวจยาเสพติดแล้วกันนะคะ